คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้รณรงค์กันบ่อย
กาดให้สูงล้างมือให้สะอาดเว้นระยะห่างต่าง
อีกหนึ่งอย่างที่กำลังรณรงค์กัน
นั่นก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีน

แล้วก็หลายคนก็ยังอาจจะมีการคางแคลงใจว่ามันจะดีหรือไม่ดี
กลัวว่าฉีดแล้วได้รับผลกระทบจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
หนึ่งคนบันเทิงที่ออกมาร่วมรณรงค์ค่ะ
และฉีดมาแล้วก็คือพี่หญิงลีศรีจุมพลนั่นเองค่ะ

กรณีของหญิงลีที่ฉีดเนี่ยนะคะ

คนที่ทำธุรกิจรีสอร์ทโรงแรมเนี่ย
ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอันดับต้นเลย
เธอเนี่ยก็ลงทะเบียนแล้วก็มาฉีดพร้อมกับพนักงานของรีสอร์ทนะคะ
ที่โรงพยาบาลนาโพจังหวัดบุรีรำบ้านเกิดของเธอค่ะคุณผู้ชม

ระหว่างที่เธอเข้ารับการฉีดวัคซีนเอาไว้ให้ดูด้วยนะคะ

หญิงลีฉีดวัคซีนเพื่อชาติเปิดทำงานได้
เราต้องร่วมใจกันฉีดสู้ค่ะ
หลังจากฉีดไปแล้วหลายคนอยากรู้เหมือนกันนะ
มันจะมีผลข้างเคียงยังไงหรือเปล่า

ไม่รู้สึกถึงความผิดปกติอะไร

คุณหมอช่วยเราแล้วเราก็ต้องช่วยคุณหมอด้วยนะคะ
ไปฟังเสียงพี่หญิงลีกันหน่อยจ้า
ตอนนี้ร่างกายก็ปกติดีค่ะหญิงเชื่อว่าน่าจะไม่เป็นอันตราย
เพราะว่าหลาย ๆ คนโรงแรมรีสอร์ทหญิงลีประมาณ สิบ กว่าคน รีสอร์ทรานีเรสซิเดนต์สิบ กว่าคน แล้วก็ร้านชากาแฟประมาณวันนี้ประมาณ สามสิบ ค่ะ ก็ไม่มีใครมีอาการอะไรเลยนะคะ หญิงอยากให้ทุก
คนเชื่อคุณหมอค่ะ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ อ่าคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยเป็น
คลิปที่พี่หญิงลีได้มีการอัดมาเองนะคะ เขียนข้อความเองด้วยนะคะ แล้วก็เขียนข้อความเอง
ก็อยากจะให้พี่น้องหลายคนคลายกังวลใจ

จะได้กลับมาดำเนินกันได้นั่นเองนะคะ

จะมาคอยตอบคำถามแฟนคลับไง

ใครที่อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปดูจากพูด

จะบอกว่าพี่หญิงลีเขาฉีดเมื่อวานใช่ไหม

พี่หญิงลีบอกว่าโอ้ตอนนี้ยังไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเลยนะ
เออคุณแม่ที่อายุมากแล้วเนี่ย

หญิงลีเนี่ยบอกด้วยว่าตัวเองนะโอ้ก็ดีใจนะ
ที่เห็นว่าคนเริ่มตื่นตัวกันแล้ว

ไปรับการฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนี้ค่ะ

มีหลายคนที่ มีหลายคนที่อยากฉีดเห็นเห็นพวกเราฉีดแล้วแบบ อยากฉีดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอออันนี้ก็ดีค่ะคือหลายคนตื่นตัวอยากฉีดบ้างมันก็ต้องฉีดนะคะ

ดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะเออเธอก็บอกว่าเธอตอนนี้ก็ไม่ได้มี
อาการข้างเคียงอะไรไปหลังจากที่ฉีดวัคซีน

คุณแม่ก็ฉีดเขาเดินบอกว่างั้น ค่ะ เมื่อสักครู่ที่เดินมาไหว้นะ

ก็ต้องดูแลตัวเองให้สุขภาพสมบูรณแข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ก่อนจะไปฉีดนะคุณผู้ชมนะ